กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ
ผมนายแพทย์เรวัตวิสุทธิเวช

เพื่อปรับลดงบประมาณในหลายมาตรา

คือ วันนี้เนี่ยนะ ต้องบอกว่ารัฐบาลเนี่ยอับจนจริงๆอะครับ เพราะว่า ต้องไปยืม วัคซีนจากประเทศ ภูฏาน
ซึ่งเป็นประเทศที่เล็กและยากจนกว่าเรามากครับ
ท่านประธานครับ รู้ไหมครับว่ายืมจำนวนเท่าไหร่ครับ
ตัวเลขตัวนี้มันเป็นการบ่งชี้เลยครับว่า
สถานการณ์ของรัฐบาลเนี่ยกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ ยากลำบากจริงๆครับ
ถามว่าวันนี้เนี่ย ประเทศไทยและประชาชนคนไทยเนี่ย
ต้องตกอยู่ในสภาวะที่ยากลำบากอย่างนี้เนี่ยเพราะอะไร
เพราะว่ารัฐบาลนั้นเนี่ยสายตาสั้นครับ ท่านท่านประธานครับ
รัฐบาลนั้นสายตาสั้น ต้องไปตัดแว่นครับ
ถ้าไม่ใส่แว่นเนี่ยเวลาสายตาสั้นเนี่ย
ภาพจะเบลอมองอะไรไม่เห็น
เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงมองไม่เห็นภาพเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในวันนี้

ภาพนั้นคือ วิกฤตการณ์ของ โรคระบาด โควิดที่ร้ายแรง
ในระลอกที่สาม และระลอกที่สี่ครับ
ท่านประธานครับ วันนี้มีคนตายเป็นใบไม้ร่วง
วันนี้มีคนป่วยตายอยู่ที่บ้าน
วันนี้มีคนเจ็บเป็นจำนวนหลายพันคน
อาการหนัก มากกว่า ห้าพัน ใส่เครื่องช่วยหายใจมากกว่า หนึ่ง
พันคน ท่านประธานครับ นี่คือเหตุผลว่าผมเลยจำเป็นที่จะต้องปรับลด

ท่านประธานครับผมจะให้รายละเอียดนะครับ
ว่าในมาตราเก้าเนี่ยผมคิดว่าสามารถจะปรับลดงบประมาณลงได้

ผมขอปรับลด ยี่สิบแปดล้าน เจ็ดแสนหกหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ครับ
ในวงเล็บสองครับแผนยุทธศาสตร์พัฒนาบริการประชาชน
และการพัฒนาประสิทธิภาพภาครัฐ
ผมขอปรับลด ยี่สิบห้าล้าน สองแสนหนึ่งหมื่นหกร้อย บาทครับ

ในวงเล็บที่หนึ่งคือแผนงานพื้นฐานด้านการสร้างความสามารถในการแข่งขัน
ผมขอปรับลด ยี่สิบเจ็ดล้านสองแสนแปดหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทครับ
ในวงเล็บที่สองคือแผนยุทธศาสตร์พัฒนาบริการประชาชน
และการพัฒนาประสิทธิภาพภาครัฐ
ผมขอปรับลดซึ่งตรงนี้สูงนะครับ
คือ หนึ่งร้อยยี่สิบหกล้านเก้าแสนหกหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทครับ
สำหรับกรมบัญชีกลางครับท่านประธานครับ
วงเล็บหนึ่งคือแผนยุทธศาสตร์ พัฒนาบริการประชาชน
และการพัฒนาประสิทธิภาพภาครัฐ
ผมขอปรับลด สามสิบล้านสองแสนสี่หมื่นห้าพันสองร้อย บาทครับ
กรมศุลกากรครับท่านประธาน
วงเล็บหนึ่งแผนยุทธศาสตร์พัฒนาพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษ
ขอปรับลด สี่ล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นหกพันสองร้อย ครับ
วงเล็บสองครับแผนยุทธศาสตร์พัฒนาบริการประชาชน

ปรับลดไปหนึ่งร้อยสามล้านสองแสนเจ็ดหมื่น
สำหรับกรมสรรพสามิตครับในวงเล็บ
คือแผนยุทธศาสตร์พัฒนาบริการประชาชน
ปรับลดไป สามสิบสามล้านแปดแสนหกหมื่นสองพันสองร้อย บาทครับ
กรมสรรพากรครับท่านประธาน
วงเล็บหนึ่งคือแผนยุทธศาสตร์พัฒนาบริการประชาชน
เช่นเดียวกันครับก็ปรับลดไป แปดสิบหกล้าน สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทครับ
สำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจ

คือแผนงานพื้นฐานด้านการสร้างความสามารถในการแข่งขันครับ
ปรับลดไป สามล้านสามแสนแปดพันหนึ่งร้อย บาทครับ
สำนักงานบริหารหนี้สาธารณะครับ
ในวงเล็บที่หนึ่ง แผนงานพื้นฐานด้านการสร้างความสามารถในการแข่งขัน
ปรับลดไป สิบเจ็ดล้าน สองแสน หนึ่งหมื่นสองร้อย บาทครับ
ก็ปรับลดไปหนึ่งร้อยหกสิบห้าล้านครับ
ต่อไปคือสำนักงานเศรษฐกิจการคลังครับ
วงเล็บหนึ่งคือแผนงานพื้นฐานด้านการสร้างความสามารถในการแข่งขัน
ผมขอปรับลดไป สามสิบแปดล้านหกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทครับ

สำนักงานความร่วมมือพัฒนาเศรษฐกิจกับประเทศเพื่อนบ้านครับ
ซึ่งเป็นองค์กรมหาชนเนี่ยนะครับในวงเล็บหนึ่งคือแผนยุทธศาสตร์ครับ
แผนยุทธศาสตร์เพื่อสนับสนุนด้านการสร้างความสามารถในการแข่งขัน
ผมขอปรับลดไป ยี่สิบเก้าล้านสี่แสนสามหมื่นแปดพันหกร้อย บาทครับ
ทั้งหมดนี้ ผมขอปรับลด ในมาตราเก้าและยังมีอีกหลายมาตรา
ที่ผมขอปรับลดไว้เนี่ยนะครับ เพราะผมต้องการให้นำเงินเหล่านี้เนี่ย
ไปใช้กับการระบาดของโควิดซึ่งกำลังวิกฤตอย่างหนัก
ใช้ใช้อะไรบ้างครับใช้ทุกเรื่องครับ
ทั้งการป้องกันเฝ้าระวังรักษา
สำหรับสถานการณ์ที่วิกฤตในขณะนี้ครับ ขอบพระคุณครับท่านประธานครับ